ส่วนความคืบหน้าคดีพบศพห่อด้วยผ้าห่มในคลองสำโรงตำบลศรีษะจราเข้ใหญ่

ใช่ค่ะตำรวจใช้เวลาในการคลี่คลายคดีนี้ไม่กี่วันเท่านั้นเอง
จากการสอบปากคำเพื่อนบ้านสอบปากคำคนที่อยู่ใกล้ระแวกนั้น
แล้วก็ญาติสรุปแล้วใช่ค่ะสรุปแล้วนะคะ
ผู้ที่ก่อเหตุมีส่วนทำให้เด็กหญิงอายุสิบขวบ
ซึ่งเป็นศพเนี่ยเสียชีวิตก็คือพ่อเลี้ยงและแม่แท้นั่นเองนะคะ
เมื่อวานี้ตำรวจจับกลุ่มตัวได้และนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
นาทีทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ของนายวัจรันทัศวรรค์นะคะเป็นพ่อเลี้ยงอายุสามสิบห้าปี
และนางสาวสุภาพรนนทราอายุสามสิบเอ็ดปี
แม่แท้ของเด็กหญิงพรทิพย์กุลนานันท์หรือว่าน้องรุ้งอายุสิบปีนะคะ
ที่ไปพบว่าเป็นศพถูกทิ้งในคลองสำโรงตำบลศรีษะจราเข้ใหญ่
อำเภอบางเสาทงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ซึ่งมีคนพบศพเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาสืบสวนคลี่คลายคดีไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะคะ
โดยการสอบสวนจะเป็นเน้นไปที่เรื่องของพยานแวดล้อม
ลงพื้นที่หาพยานหลักฐานจนได้เบาะแสสำคัญจากเจ้าของห้องเช่า
ที่ทั้งสองคนไปเช่าอยู่
เนื่องจากหลังเกิดเหตุทั้งสองคนก็คือพ่อเลี้ยงกับแม่แท้ย้ายออกไป
โดยไม่มีเด็กหญิงก็คือน้องรุ้งออกไปด้วย
โดยบอกเจ้าของห้องเช่าบอกว่าเด็กไปอยู่กับญาติที่ต่างจังหวัดแล้ว

ใช่ค่ะ เอกใจอยู่เหมือนกัน ค่ะ ผู้ต้องหาทั้งคู่นี้ถูกตามจับได้ขณะที่หลบหนีไป
อยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
ซึ่งเป็นภูมิลำเนาของพ่อเลี้ยงก็คือนายวจรรย์นะคะ
พลตำรวจโทชานเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคที่หนึ่ง
เปิดเผยว่าจากการสอบสวน
นายวัจรันให้การซัดทอดบอกว่าภรรยาก็คือนางสาวสุภาพร
ทำร้ายร่างกายลูกสาวหลายครั้ง
ทั้งตบทั้งเตะและใช้ไม้ตีที่ศีรษะ
ให้เหตุผลบอกว่าน้องรุ้งเป็นเด็กดื้อ
ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ชอบโกหกเป็นประจำ
ก็เลยเป็นการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
ตัวพ่อเลี้ยงก็บอกว่าแม่แท้ของเขาตีกันเองนะฮะตีลูกสาวเองนะครับ
ก่อนเกิดเหตุก็คือวันพุธที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
นางสาวสุภาพรผู้เป็นแม่ตีลูกสาวอีกครั้ง
โดยใช้ไม้ไผ่ตีที่ศีรษะลงไปหลายครั้ง
และวันต่อมาก็คือวันที่แปดลูกสาวก็คือน้องรุ้ง
บ่นว่าปวดศีรษะแต่ฟังแบบนั้นก็ไม่ได้พาไปพบแพทย์นะคะ
จนกระทั่งวันศุกร์ที่เก้ามิถุนายนน้องรุ้งได้เสียชีวิตก็
คือไม่ได้พาไปหาหมอด้วยนะแต่ว่าขังอยู่ในห้องนั่นแหละ
ขังและตัวเองสองคนก็ออกไปทำงานที่โรงงานที่ตัวเองทำอยู่นะคะ
โดยขังไว้กับลูกคนใหม่ก็คืออายุสามขวบกับอีกหกเดือน
ขังไว้แต่ว่าพอกลับมานะคะจากการทำงาน
ก็คือวันที่เก้ามิถุนายนพบว่าน้องรุ้งได้เสียชีวิตแล้ว
ก็เลยช่วยกันเอาผ้าคลุมศพไว้จนกระทั่งตีหนึ่งของวันเสาร์ที่ผ่านมา
นางสาวสุภาพรตัดสินใจค่ะบอกว่าเอาศพไปถ่วงน้ำ
ก็ได้ใช้พนวมห่อศพก่อนที่จะช่วยกันแบกศพไปทิ้งที่บริเวณคลองนะคะ
คลองก็คือท่าเรือเก่าแล้วก็นำถุงกระสอบมาใส่ปูน
เพื่อกะว่าจะถ่วงศพให้จมลงไปในน้ำไม่ให้ลอยขึ้นมา
ตอนที่นำศพไปนะคุณทางด้านของพ่อเลี้ยงบอกว่า
ผมเป็นคนขับรถจักรยานยนต์ส่วนตัวแม่เป็นคนอุ้มศพของน้องรุ้งด้วยมือเอง
ที่ห่อถูกห่อไว้เตรียมพร้อมจะเอาไปลอยน้ำ
ใช่ค่ะพลตำรวจโทชานเทพเสสเวชนะคะบอกต่อบอกว่า
ตอนนี้จะต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ว่าผลจากการทุบตี
ทำให้เป็นเหตุถึงแก่ชีวิตหรือไม่
โดยเฉพาะรอยตรงหัวเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะ
ส่วนสภาพเด็กที่มีร่องรอยการถูกกระทำชำราวหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องรอผลการชนสูตรนะคะเพราะว่า

ตอนนี้ยังไม่สามารถตอบได้นะคะ

ตอนนี้อยู่ในความดูแลของญาติแล้วค่ะ

เคยต้องโทษครอบครองยาเสพติดมาสองครั้ง

ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ด้านยายของน้องรุ้งที่ต้องไปถามคุณยาย
เพราะว่าน้องรุ้งก่อนที่จะมาอยู่กับแม่

คุณยายบอกว่ารู้สึกเสียใจมาก
คิดไม่ถึงว่าแม่แท้
และพ่อเลี้ยงจะเป็นคนก่อเหตุสลดนี้ขึ้นค่ะ
แล้วแม่เขากับลูกเนี่ยรักกันดีไหม ก็ธรรมดา ใช่ แต่ที่ดูโทรทัศน์เขาออกมาเขาบอกว่าอะไรก็ นี่ยังเสียใจอยู่ อ๋อธรรมดา เสียใจว่า
ว่าแม่เขาพูด ว่ายายไม่รักเงินกับ เนี่ย ไม่เลี้ยง
ก็หาว่า ลูกไปเนี่ยเป็นกรกินี
เขาไม่รู้เขาโทรมาคุยกัน
แล้วข้อได้จริงตายายเลี้ยงอยู่ใช่ไหมรักอยู่ใช่ไหม
ก็รักก็เลี้ยงเข้ามาเป็นปีแล้ว
ก็เขาเอาลงไปเที่ยวก็นึกว่าเขาจะเอากลับคืนมาส่ง
ก็รออยู่จนเดี๋ยวนี้

คิดว่ากรณีที่หลานโดนฆ่าตายโดน พ่อใหม่ฆ่าตาย

ก็คงจะช่วยกันร่วมมือช่วยกัน มันถึงจะเป็นไปได้

ก็มันดูข่าวออกมามันสาเหตุมันออกมาก็คิดไปอย่างนั้น

ก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดไป
เอาลงไปแล้วเขาไปทำอย่างนั้นก็เสียใจเหมือนกัน

เพราะพอลูกลาฆ่าลูกตายแล้วหนีใช่ไหมหรือยังไง

ก็ฆ่าลูกตายแล้วก็หาว่าส่งมาให้ยาย

อ๋อ แต่ยายยังไม่ได้รับหลานเลย
ส่วนบรรยากาศที่บ้านของคุณตาแล้วก็คุณยายของน้องรุ้ง
ที่บ้านท่าวารีหมู่ที่ สิบ ตำบลแสนสุขอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
มีผู้ที่เดินทางมาให้กำลังใจแล้วก็มาสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ

ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าลาดวารีวิทยาที่น้องรุ้งเคยเรียนอยู่จนถึงป .สี่

ก็ได้เข้ามาสอบถามข้อที่จริงจากนายสุบันมณฑาภายซึ่งเป็นตาของน้องรุ้ง

พร้อมกันนั้นได้รวบรวมเงินของครูทุกคนในโรงเรียนค่ะ

เพื่อเป็นค่าเดินทางไปรับศพน้องรุ้ง
บำเพ็ญกุศลที่บ้านต่อไป
แต่คุณแม่คาดว่านะคะเบื้องต้นนะคะ
น่าจะให้น้าของน้องรุ้ง

เป็นคนจัดการศพแล้วค่อยนำอัฐิของน้องรุ้งเนี่ย

คุณปู่วันนี้บอกว่าจะไปรับศพของน้องรุ้ง
สวดบำเพ็ญกุศลด้วยนะฮะ
คุณปู่บอกว่าตั้งแต่ที่ลูกชายของคุณปู่เสียไป
ลูกชายก็คือพ่อของน้องรุ้งเนี่ยเสียไปนะครับ

แต่หลังติดต่อไม่ได้แล้วพอมารู้ข่าวแบบนี้เสียใจเหมือนกันนะครับ